ส่วนบ้านของหมอแก้วหรือนายกิ่งแก้วป้อมเพชรอายุแปดสิบหกปี
เขาเปิดเป็นร้านขายยาสามัญประจำบ้าน
บ้านชั้นเดียวนะคะอยู่ติดกันเลยอะค่ะ

สร้างแรงกรุม

โปรดติดตามต่อไป

หมดแล้วถึงหมอแก้วแกก็ไม่

ดูเด็ก ว่ามันลำ

เออช่วยแกก็ใจดีแหละ
เพราะว่าแต่ว่าแกเนี่ยแกนอนตรงห้องนี้

เราตึงอ่าตู้ยาแกตั้งใน

เป้ ถึงปกติหลังกันอันนี้มันมา

เพื่อนถึงกับอะไรมันเที่ยว

ไม่ไหว เดินไม่รอดเลย
ส่วนที่บอกว่าหมอแก้วนี่พอเกิดเรื่องก็เก็บข้าวเก็บของ

ทางเจ้าของบ้านเช่าบอกว่าหมอแก้วไม่ได้หนีนะ
แต่เจ้าของบ้านเช่าขอร้องให้ย้ายออก
เพราะว่าไม่อยากมีปัญหากับคนในหมู่บ้านในชุมชนเดียวกันนะครับ
เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็ขอให้ย้ายออกไป
ส่วนชาวบ้านในระแวกวันนี้ก็จับกลุ่มพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ

ว่าหมอแก้วที่อายุมากแล้วจะข่มขืนเด็กได้นะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยต้องไปสอบถามความจริง

นายกิ่งแก้วป้อมเพชรอายุแปดสิบหกปี
ตอนนี้ไปอยู่ที่บ้านของลูกสาวในพื้นที่อำเภอพรมคีรี
โดยหมอแก้วบอกกับไทยรัฐทีวี ที่นี่ที่แรกเลย
หลังจากเกิดเรื่องเกิดข่าวนี้ขึ้นนะครับ
บอกว่าเสียใจมากที่อีกฝ่ายกุเรื่องใส่ร้าย
ทั้งที่รู้จักแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวเด็กหญิงมานาน
โดยเด็กหญิงเคยเข้ามาขโมยเงินในร้านหลายครั้ง
ครั้งหนึ่งก็ร้อยบาทบ้างสองร้อยบาทบ้าง
แต่ก็ไม่เคยติดใจเอาความเพราะว่าสงสาร

หมอแก้วยังบอกว่าล่าสุดเด็กผู้หญิงคนนี้เข้ามาขโมยเงินในร้านไปห้าร้อยบาท
พอถูกจับได้พ่อเลี้ยงของเด็กก็เอาเงินมาคืนให้
ส่วนตัวคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะย่าของเด็กนั่นแหละ
เรียกเงินจากหมอแก้วเป็นจำนวนหนึ่งแสนบาท
แล้วหมอแก้วก็ยังได้พนมมือขึ้นเหนือศีรษะนะ
บอกว่าขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินเลย
สาบานต่อหน้าฟ้าดินให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณอรพันธ์ดูเลยนะ
บอกว่าไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหา
แล้วยังท้าให้ฝ่ายญาติของเด็กหญิง
สาบานต่อหน้าพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครศรีธรรมราชด้วย
และก็จะเตรียมแจ้งความกลับด้วยเช่นกัน
กับตาแต่ว่า เงินที่ผมนับไว้นั้น รู้สึกผิดปกติทุก
เที่ยวบางทีมันไปเล่นไพ่ ตรงกันข้ามมันพอแพ้มามาถึงขอตังค์
ผมก็ให้คือผมอาศัยใช้เขาใช่ไหมผมคิดว่าจะเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะว่าผมไป
อาหารมันก็ตามไปขอข้าวมากินกับแม่กับน้องผมก็ให้ ซื้อข้าวผัดข้าวอะไรให้อย่างนี้ผมก็เสียตังค์ให้ พยาน
ผมเยอะแยะ แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยค่ะที่บอกว่าน้องเข้าไปในบ้านของคุณลุงแล้วก็เข้าไปเอาแมว อันนี้จริงไหมคะ ไม่จริง อันนี้ไม่จริง คือเขาปั้นเรื่องขึ้นมาเอง
เขาบอกอันนี้ผมก็รู้เขาเขาว่ามันตามเข้ามาเอาแมวเสร็จแล้ว
เขาว่าเขาว่าผมมันปั้มข่มขืน คือเขาพูดให้หนัก
สาธุพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ผมขอสาบทสาบานต่อหน้าพ่อท่านคล้าย

แบ็คเมย์พูดง่ายว่าแบ็คเมย์นะ ทำไมถึงได้เสนอเงินให้ในเมื่อเราก็ไม่ได้ทำ
คือยังไงอยากผมกลัวกลัวเรื่องจะขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรอย่างนั้น
ให้เฉยอยากให้มันเสร็จเรื่องไปอย่างนั้นไม่เป็นเรื่องจริงครับ
ผมจะเอาเรื่องกับ นี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองด้านนะคะ
ทั้งสองฝั่งทีนี้ก็ต้องไปถามกับตำรวจว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงกันแน่
พันธุ์ตำรวจโทเกษมจอมพงศ์รองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่บอกว่าคดีนี้มีข้อสงสัยค่ะ
อันนี้ตำรวจบอกนะคะคือเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าตุลาคม
แต่ทางญาติของเด็กผู้หญิงเข้าแจ้งความหลังเกิดเรื่องไปเป็นสัปดาห์
แล้วก็จากการเก็บคราบอสุจิไปตรวจสอบ การตรวจอวัยวะเพศของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ผลการตรวจของแพทย์ออกมาแบบนี้ค่ะว่าไม่มีร่องรอยของการถูกข่มขืนค่ะ
อันนี้เป็นผลตรวจของแพทย์นะคะ เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกย่า
เรียกเด็กผู้เสียหายเรียกคนในครอบครัวของเด็กผู้เสียหาย
มาสอบปากคำอีกรอบเพราะต้องการพิสูจน์หาความจริงให้กระจ่าง
ถ้าฝ่ายไหนมาแจ้งความเท็จต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
ฐานแจ้งความเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ